เหตุการณ์นี้คล้ายของพี่เบิร์ต ครับ

แต่สองคนนี้เขาเคยเป็นคู่รักกันนะคะ
ฝ่ายชายซึ่งเป็นคนลงมือยิงฝ่ายหญิงเนี่ย
อ้างว่าเพราะฝ่ายหญิงพยายามตีตัวออกห่างไง

ฝ่ายชายค่ะไม่ยอมให้ปิดประตู
จ่อยิงจนผู้หญิงเสียชีวิตนะคะ พี่ใจเย็นเขาแจ้งตำรวจแล้ว
ยอมแล้ว ตำรวจมาพอดี ถ่ายวิดีโอ กลับแล้ว โอเคครับผม โอเค ครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร

คือถามว่าทำไมรวบตัวได้ทันควันแบบนี้
เมื่อวานนี้เป็นวันพระใหญ่ใช่ไหมคะ

เนื่องในวันพระใหญ่อยู่แถวนั้นพอดี
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสักประมาณห้าเมตรค่ะ
เห็นเหตุการณ์ฝ่ายชาย
ก็คือนายอำนาจแทร่ตั้งอายุห้าสิบสามปี
ก่อเหตุยิงนางสาวกระหนกพัฒน์สุกเกษม

ก่อเหตุยิงจนน้องผู้หญิงอายุสิบเก้าปี
เสียชีวิตคารถแท็กซี่เลยนะคะ

บิ๊กซีพระรามสองเขตบางขุนเทียน
แต่ท้องที่เนี่ยเป็นท้องที่รับผิดชอบของสนท่าข้ามนะคะ ครับ

พันธุ์ตำรวจโทนพัศพงศ์กับพลเมืองดี
สามารถรวบตัวในอำนาจได้ทันควันแบบนี้นะคะ

แท็กซี่คันนี้ที่เธอพยายามที่จะเปิดประตูขึ้นไป

แต่ว่าฝ่ายชายตามมาจากรถเมย์ได้ทัน
แล้วก็พยายามกันไม่ยอมให้ปิดประตูนะคะ
แล้วเจาะยิงเธอนะคะเธอถูกยิงที่ศีรษะหนึ่งนัด
ที่ก้นสามนัดหน้าอกหนึ่งนัดลำตัวอีกหนึ่งนัด

คนขับเนี่ยคนขับรถแท็กซี่เนี่ย
เล่าให้กับทีมข่าวเราฟังบอกว่า
เขาก็จอดรถรอผู้โดยสารตรงบริเวณป้ายรถเม

แล้วเห็นทั้งคู่ก็คือในอำนาจกับน้องกระหนกพัฒน์

คือเขามาด้วยกันบนรถเมย์ย่านมาจากย่านสแหมดำนะคะ
จากนั้นเห็นผู้หญิงวิ่งลงมาจากรถเมย์

ฝ่ายชายก็วิ่งตามมาแล้วก็ยืนบังประตูไว้
ไม่ยอมให้ฝ่ายหญิงปิดประตูรถแท็กซี่
หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ทะเลาะกันอย่างรุนแรง
ฝ่ายชายก็ชักปืนออกมากระหน่ำยิงไปที่ฝ่ายหญิง

คือตามที่ตำรวจบอกเนี่ยเจ็ดนัดด้วยกันนะคะ ครับ
ขณะนั้นฝ่ายหญิงพยายามร้องขอชีวิต
แต่ฝ่ายชายก็ไม่ได้ปรานีเลยนะคะ

ยังคงยิงไม่หยุดค่ะยิงจนกระทั่งเธอเสียชีวิต แล้วสุดท้ายนายอำนาจเนี่ยหลบหนีไปนะหลบหนีไปคนก่อเหตุเนี่ยก่อนที่จะหลบหนีไปมาเปิด
ประตูฝั่งคนขับรถแท็กซี่เป็นพี่พี่ตกใจไหม

มาเปิดประตูฝั่งรถแท็กซี่นะก๊อฟ
แล้วบอกกับคนขับรถแท็กซี่บอกว่าผมไม่ยิงพี่หรอก
เพราะพี่ไม่เกี่ยวนะคะแล้วก็เดินหลบหนีไป

เพราะดีมากที่พันธุ์ตำรวจโทนพัศพงศ์
ท่านเห็นเหตุการณ์พอดีรวบตัวไว้ได้ทันนะคะ
หลังจากที่ตำรวจนำตัวนายคนนี้นายอำนาจมาที่สอนอท่าข้าม
ซึ่งเป็นท้องที่ที่รับผิดชอบแล้วนะคะ
ก็นำตัวมาทำแผนประกอบรับคำสารภาพแบบนี้ค่ะ
นายอำนาจคุณอยากรู้ไหมว่ามูลเหตุในการที่ไปก่อเหตุ

เขาหลอกผมมาเจ็ดปี อ่านั่นแหละค่ะใช่เลย
ขออนุญาตขยายความต่อจากที่ก๊อฟพูดประโยคนี้ไป
อำนาจอ้างบอกว่าคบหากับฝ่ายหญิงมาเจ็ดปี
ตั้งแต่ฝ่ายหญิงเรียนชั้นมัธยม
แล้วไปขึ้นระดับชั้นอุดมศึกษาก็คือมหาวิทยาลัย
ตอนที่ไปเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยกลับมีท่าทีที่เปลี่ยนไป
ติดต่อก็ติดต่อไม่ได้จนฝ่ายหญิงเนี่ย คือเหมือนหายไปเลยอะค่ะ
เขาพยายามติดต่อไปเพื่อขอเคลียร์ปัญหาแต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมคุยด้วย
อำนาจอ้างบอกว่าตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมาเขาส่งเสียเลี้ยงดูผู้ตาย
หมดเงินไปหลายแสนบาทคือส่งให้เรียนด้วยนะคะ
เราก็ถามต่ออำนาจอยากขอโทษผู้ตายไหม
เขาบอกว่าขอโทษผู้ตายแล้วก็ครอบครัวของผู้ตาย
ผมไม่ได้มีปืนมาเพื่อจะมายิงเขา

ว่าทำไมเขาไม่คุยกับผมมันเกิดอะไรขึ้น
ผมให้เขาจนผมชีวิตผมไม่เหลืออะไรแล้ว
มันจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเลย
ถ้าเขายอมเจรจาคุยกับผมบ้างว่ามันเกิดอะไรขึ้น
หรือให้พ่อแม่หรือให้ใครก็ได้มาคุยว่าเออ
ไม่ให้เลิกกันไปแต่ว่าก็ยังแบบ
ยังคุยยังติดต่อกันบ้างแบบเปลี่ยนสถานะเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จัก
มันก็ยังดีกว่าคุณหักดิบเฉย
คุณผู้ชมครับมีข้อมูลที่ น่าตกใจในรายงานข่าวนี้
ผู้ชายคนนี้อ้างว่าส่งเสียน้องผู้หญิงที่เสียชีวิตมาเจ็ดปีใช่ไหม ใช่ค่ะ

พ่อของเธอที่มาส่งขึ้นรถเมย์ไปเรียนทุกวัน
บอกไม่เคยรู้เลยว่าลูกสาวคบกับคนนี้อยู่
ถ้าย้อนไปเจ็ดปีตอนนี้ผู้ตายอายุสิบเก้าใช่ไหม

แสดงว่าน้องผู้ตายอายุสิบสองนายอำนาจคนก่อเหตุอายุสี่สิบ

ปี เกือบสามรอบนะ
นี่คือเรื่องที่น่าตกใจคือคือพ่อบอกว่าจะมาอ้างว่ากีดกันก็คงไม่ได้หรอก แต่คุณพ่อเขาไม่รู้นะ

นะคะเนี่ยกลายเป็นว่าไปโกรธแค้นเขา
แล้วบอกว่านัดเขามาเจรจานัดมาเจรจาต้องพกปืนมาเหรอคะ

พลตำรวจตรีพงศ์อนันต์คล้ายคลึงนะคะผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้า
ท่านบอกว่าเรื่องคำให้การของผู้ต้องหาก็คือนายอำนาจ
ก็เป็นสิทธิ์ที่ผู้ต้องหาจะกล่าวอ้างอย่างไรก็ได้
แต่ว่าฝั่งตำรวจเองเขามีพยานหลักฐานที่จะเอาผิด
กับการกระทำที่เกิดขึ้นของนายอำนาจได้นะคะ
แล้วก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ
เบื้องต้นมีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายอำนาจ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็มีความผิดเรื่องของพรบออาวุธปืนด้วยนะคะ

แล้วก็เป็นเหตุอุกอาจด้วยในกรุงเทพมหานครนะคะ
จริงตอนนั้นโดนข้อหาพรากผู้เยาว์ได้เลยนะ